โชว์เขามีสองคนนะคะพี่ขันกับพี่เวย์
พี่ขันกับพี่เดย์เออนะคะแต่ว่าก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็ไปเจอยังโอมยังไม่ได้นอนเลยสิบโมงเช้านี้
ฮอตมากจริงทารารัฐทาราลมอะไรของนางก็มีนะคะ
ดิฉันก็ไม่รู้ยังไงเมากันยังไงไม่รู้ไปสัมภาษณ์กันนะคะ
ยาวเชียวเปิดใจทั้งมีแฟนแล้วดิบเตือนหลายข่าวข่าวกลางอีกต่างหาก
จริงเท็จยังไงไปฟังยังโอมยังไม่ได้นอนเปิดใจเลยค่ะ
ผมดูแลตัวเองได้นะ ผมหาตังค์ได้นะ เพราะฉะนั้นแบบการที่สักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่

ไม่ครับถ้าผมถ้าผมมีแฟนนะผมก็จะมีแฟนคนเดียว
แต่ถ้าผมไม่มีแฟนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง